คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงพระเอกฮอตณเวลานี้ใบตอง
แล้วนะคะพี่หมื่นของเราคุณโป๊บธนวัฒน์นั่นเองนะคะ
คัญตอนนี้มีแอบกระซิบมาด้วยนะว่าขอขึ้นค่าตัวนิดนึงเถอะ ถูกต้องนะคะแต่พอฟังคำตอบที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ได้นะก็ได้กำลังมา
เขาลดค่าตัวแล้วลดค่าตัวอีกทำให้พี่โป๊ปของเราเนี่ยยิ่งดูน่ารักน่า เอ็นดู ขึ้นไปอีกเอาพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ น่า เอ็นดู ค่ะ

ก็ ว่างพอดีเพราะว่าละครไม่ได้ถ่ายด้วยครับ
ก็ขึ้นบ้างก็ขึ้นตามเลสของงานที่มันออกไปครับ
งานต่างที่เข้ามาก็เยอะมากอะไรอย่างนี้ครับ

อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ก็นะก็เขาก็รับเขาก็สู้อะไรอย่างนี้
ก็นิดนึงเป็นธรรมดานะ ใช่ไหม ของอัพค่า
ค่าตัวขึ้นขาขึ้นขาขึ้นก็เป็นธรรมดา
กว่าจะมีวันนี้ของพี่โป๊ปได้เนี่ยบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าไม่ธรรมดานะคะ
แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะแยะมากมาย
ที่สำคัญที่เขามาอยู่ตรงนี้ได้เพราะฝีไม้ลายมือทางการแสดงล้วน

คือเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่ทำให้ทุกคนยอมรับว่า
โป๊ปมีความสามารถด้านการแสดงจริงเพราะว่าตีบทแตกคือแบบทุกคนอยากเป็นอเจ้ากรเกตกันหมด
สายตาที่พี่หมื่นมองมันแบบขอหน้าไปแปะแทนได้ไหม ค่ะ